บ้านเราสูญเสียนางฟ้าชุดขาวหนึ่งคน
เพราะว่าในบ้านเราขณะนี้ก็กำลังมีการเฝ้าระวัง
ว่าจะมีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดมากขนาดไหน
วันนี้ที่โฆษกสบคก็แถลงออกมา
ว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดเพิ่มขึ้นเป็นสิบเลย
แต่ว่าอันนี้เป็นยอดที่ถือว่าเป็นยอดสะสม

และยอดวันนี้ที่แถลงออกมามันก็เลยดูเยอะ

ว่าเราเสียนางฟ้าชุดขาวไปหนึ่งคน
แต่ทีนี้ต้องตรวจสอบอยู่นะฮะว่าเธอติดโควิดหรือเปล่า
แต่ทางโรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่
ก็ออกมาชี้แจงชัดเจนว่าจริงแล้วเธอทำงานหนัก
และทำงานเหนื่อยจนมีอาการหัวใจรั่ว
และปอดอักเสบจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
ก็นับเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนแรก
ที่เสียชีวิตจากการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ในประเทศไทยคือทำงานหนักในช่วงนี้
เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวบอกว่าวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อย
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เราต้องขอร่วมไว้อะไรให้กับนางฟ้าชุดขาว
ผู้ที่ต่อสู้กับวิกฤตโควิด๑๙
เพื่อประชาชน คุณมณิสราใจบุญหรือว่าหมอนิด
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ที่เกิดวูบเพราะทำงานหนัก
แฮชแท็กช่วงโควิดระบาด
พบว่ามีอาการหัวใจรั่วแล้วก็ปอดอักเสบ
และทางโรงพยาบาลได้ขอรับบริจาคเลือด

และบ่ายเมื่อวานนี้ก็คือ สี่ เมษายน
นางฟ้าชุดขาวของเราได้เสียชีวิตอย่างสงบแล้ว
โดยทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่
แฮชแท็กขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ
แล้วก็แฮชแท็กขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ร่วมแชร์
รับบริจาคเลือดและร่วมส่งกำลังใจ

ก็เป็นข้อความที่โพสต์ออกมาพร้อมกับภาพนะครับ
หลายคนได้รับทราบเรื่องราวนี้ก็ยกย่องให้หมอนิด
เป็นวีรสติชุดขาวเป็นนางฟ้าชุดขาว

ทุ่มเทแรงกายเพื่อรักษาคนไข้

กระทั่งร่างกายของเธออ่อนแรงและเกิดวูบเสียชีวิต
ท่ามกลางการปฏิบัติหน้าที่
ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวโซเชียลเขาก็โพสต์ข้อความเข้าไปนะครับ
แล้วก็ขอย้ำให้ทุกคนอย่าเพิ่มภาระให้เจ้าหน้าที่
หยุดอยู่บ้านอย่าเพ่นพ่าน
หรือว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและเพื่อทุกคนนะครับ

บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องทำงานกันแบบเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ทำงานหนักไม่ได้เจอหน้าครอบครัว
แล้วพอเรามาเห็นข่าวพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์

บางทีมันก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม